หายคันยังคุณอะยังไม่หาย

เพราะว่าไอ้ส้มฉุนที่จังหวัดชัยนาธเนี่ยนะคะ

แถมเอาจงกระเบนยักษ์มาแก้บนด้วยค่ะ

มากันเป็นคณะดูคึกคักเป็นพิเศษเลยค่ะ
เป็นการนัดรวมตัวกันของคนที่ดวงดี
มากันที่วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาธนะคะ
แต่ละคนเนี่ยก็ถูกลอตเตอรี่รวมแล้วกว่าห้าแสนบาทเลยนะ
และนี่ค่ะสิ่งสำคัญที่นี่ก็คือโจงกระเบนยักษ์ย่ามยักษ์
เอามาแก้บนให้กับไอ้ส้มฉุน
แล้วก็ต้องมีน้ำแดงขนมพวงมาลัยประทัดนี่แหละต้องเอามาด้วย
ไอ้ส้มฉุนที่นี่สูงถึงห้าเมตรนะคะ
เมตรแบบนี้นะคะก็ต้องหาจงกระเบนที่เหมาะสม
การมาลูบลูบของรักของหวงของไอ้ส้มฉุน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ส้มฉุนเซ็นเซอร์ด้วยเซ็นเซอร์ด้วยปกป้องส้มฉุนหน่อย นี่คือคือไอ้ส้มฉุนองค์ใหญ่ถูกไหมคะ
แล้วจงกระเบนก็ต้องใหญ่ด้วยการเปลี่ยนจงกระเบนแต่ละครั้งเนี่ยก็คงต้องถอดอันเก่าออก
แล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไป ทำไมไม่ใส่แพมเพิร์สก่อนนะ มันจะได้โปร่งโล่งจะได้โปร่งโล่งนะชาวบ้านบอกว่าหนึ่งปีมีแค่หนึ่งครั้งนะที่จะได้ดูการเปลี่ยนโจงกระเบนแบบนี้
พอใส่จงกระเบนใหม่เรียบร้อยแล้วปุ๊บสิ่งสำคัญสุดท้ายก่อนจากลากันไปก็คือ เลขใหม่ปลายประทัด
เออเราลุ้นซิว่าจะได้เห็นชัดหรือเปล่าเพราะว่าเราอาจจะเห็นห่างไกลมาหลายข่าวแล้ว

มันโปร่งแสง มันทะลุ
ได้อยู่ เอาเอาเอา เอาอะไรมาถวายครับ
ตั้งแยะ บางคนบอกว่ามุ่งอย่างเดียวเลยชัยนาธ
ส่วนนกชัยนาฏไปบ้างนะตอนนี้นกเหงาแล้วนะ
นกเฉง้อมองคนไหนคนไหนคนไม่มาดูสวนนกเลย
มาเขาเดินทางไปที่นี่แล้วเขาก็ไปกันหลายที่
ส้มโอด้วย ขาวแตงกวาอร่อยมาก

แต่ถือว่าเป็นการแนะนำจังหวัดชัยนาธด้วย

จะขอให้คนที่ไปซื้อมาฝาก คุณชนะ